สวัสดีครับตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมามาจนถึงตอนนี้
หลายพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือคงได้เจอกับฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ที่สำคัญบางจุดมีลูกเห็บตกมาบ้างแล้วนะครับแน่นอนครับ
นี่คือผลพวงหนึ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้จากคลื่นกระแสลมที่มีการพัดอย่างเร็วแล้วก็แรง
อยู่ข้างล่างบนพื้นอาจจะไม่รู้สึกสัมผัสถึงความเร็วลม
แต่ว่าลมข้างบนเร็วจนสามารถที่จะดึงไอน้ำจากพื้นผิว
ลอยขึ้นก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆและสูงจนถึงขนาดขั้นที่ทำให้ยอดเมฆกลายเป็นน้ำแข็ง
ตกลงมาเป็นลูกเห็บได้นะครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จะสังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ตัวฝนจะไม่ตกหนักไม่ตกสะสมนะครับ
แต่ว่าจะตกแบบมาไวไปไวแล้วก็รุนแรง
นี่คือการคาดการณ์ฝนสะสมนะครับ
ในวันนี้ตลอดทั้งวันจะมีในภาคเหนือซะส่วนใหญ่นะครับ

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจุดสีแดง

คือจุดที่คาดการณ์ว่าน่าจะมีโอกาสเกิดฝนตกหนัก

ก็คือบริเวณที่ติดกับพม่าอย่างเช่นจังหวัดเชียงราย

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดเดิมที่เคยเกิดเรื่องของพายุลูกเห็บ
ที่มีลักษณะเป็นสีขาวขาวโพลนเต็มพื้นที่
นี่คือสิ่งที่คงจะต้องรับมือต่อไป
หลังจากนั้นจะพบว่าตกในพื้นที่ภาคเหนือแล้ว
ก็จะไปตกต่อในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
อย่างเช่นจังหวัดเลยที่หลายต่อหลายปี
ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำกันมา

แต่ว่าหลังจากที่กระแสลมนี้
มีการพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะใช้เวลาประมาณสามวันนะครับ
ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพุธ
หลังจากนั้นวันพฤหัสบดีจะค่อยเคลื่อนตัวออกไป
นี่คือวันนี้นะครับจะสังเกตว่าลงมากินพื้นที่ภาคเหนือทั้งภาคเลยนะครับ
แล้วก็กินพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของอีสาน
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นในช่วงหลังกลางสัปดาห์
จะค่อยเลื่อนกลับขึ้นไปอยู่บริเวณพม่าลาวแทนนะครับ
ทีนี้สถานการณ์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้ากระนองหมดแล้วเนี่ยนะครับ

เพราะว่าอากาศเย็นจากประเทศจีนก็มาจ่อแบบนี้
แน่นอนตอนบนมีความหนาวเย็น
ตอนล่างคลื่นยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าเป็นผลพวงจากมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
ซึ่งเป็นลมหนาวแล้วก็เข้ามาปะทะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเต็ม

สำหรับการใช้ชีวิตการเดินทางท่องเที่ยว
ที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ